มาถึงเรื่องกระบะตีนผีอันนี้ก็อุบัติเหตุเหมือนกัน

กระบะคันต้นเหตุนะคุณผู้ชมขับอยู่ดี
สักพักฉลับฉลับฉลับเข้าซ้าย
ไปชนกับกระบะที่จอดอยู่ข้างทางเฉยจอดอยู่นิ่งเลยนะ
พอชนปุ๊บไอ้กระบะคันนี้ถลายไปชนกระบะอีกคันนึง
และรถเก๋งอีก ส่วนไอ้กระบะคันต้นเหตุไม่อยู่เลยฮะ โอ้ อ้าว
โอ้โหพี่ ไม่หยุดดูความเสียหายที่ตนเองทำหน่อยเหรอ?

คือมันจะอยู่หน้าร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับ
รวมแล้วถ้าไม่นับกระบะคันต้นเหตุนะ

ส่วนกระบะนี่นี่คันนี้คันนี้โดนชนไปรอบแรก
หน้าก็ยับไปเพราะไปชนท้ายอีกคันหนึ่งต่อไป
ส่วนไอ้กระบะคันกระบะคันก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
กระโปรงหน้าเสียหายนะแต่ขับต่อไปไม่หยุดดูเหตุการณ์เลย
เหตุเกิดตีหนึ่งของเมื่อวานนี้ครับแปดกันยายน
บนถนนวงโตตัวเมืองชัยนาธ
กระทั่งตอนเช้าพนักงานร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
เพิ่งจะมาเห็นว่าอ้าวรถโดนชนเสียหายไป
แล้วก็บอกว่าดูจากวงจรปิดแล้วนะ
คาดว่าคนขับกระบะคันต้นเหตุคันแรกเนี่ย

จากการพุ่งชนคือแกไม่เบรกเลย

สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ารถเสียหายไปทั้งสามคัน
ต่อให้หนีไปโอ๊ยพี่เอ้ยอย่าหนีเลย

เพราะทางร้านมีภาพจากวงจรปิดชัดเจนเลย ตามตัวได้ไม่ยาก ครับ
เดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจต่อไปครับ ค่ะ